อันนี้เจอบองหลาขนาดสี่เมตรซุกอยู่ที่ยางรถยนต์ค่ะ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าเจออย่างนี้ต้องร้องเลย
เอ๊ะแต่นี่เจออยู่ที่ภาคใต้จังหวัดตรัง

เออภาคอีสานเนี่ยซอยข่อยแน่ภาคใต้

ภาษาใต้ขอความช่วยเหลือยังไงคุณผู้ชมส่งมาบอกหน่อยนะ
ใครเป็นชาวใต้บ้างคุยกันหน่อย
เจ้าของบ้านบอกว้ายแบบนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว

มาถึงที่บ้านเลยนะคะครับทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้จังหวัดตรัง
นำโดยคุณพี่โชคชัยแพร่ธนาเรืองหรือโกแอะคนนี้แหละค่ะ
บอกว่าพอรับเรื่องจากเจ้าของบ้านแล้วก็รีบมาสิคะ
มาที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสี่ทับสี่ตำบลบ่อน้ำร้อนอำเภอกันตังจังหวัดตรัง

เนี่ยค่ะก็มาถึงก็ตรวจสอบเลยนะว่ามันอยู่ที่ไหน
พบว่ามันไปแอบอยู่โพรงย่าข้างบ้านค่ะ
แต่ว่าพอมาเห็นปุ๊บอะมันเลื้อยค่ะ
มันเลื้อยหนีจากโพรงย่าข้างบ้านนี่นะคะมันเลื้อยไปอยู่ไหน
เนี่ยล้อยางรถ

ล้อยางรถเก่าที่วางอยู่ในพงหญ้า
สมน้ำหน้าอะไรอะ มันไปวนอยู่ในล้อไปซ่อนอยู่ในล้ออย่าไปว่ามัน
เออมันไม่ได้โดนล้อแบบเพื่อนล้อเลียน
คุณชิสาเอาจริงแยกไม่ออกนะอันไหนล้ออันไหนงูเลยนะ

ใช่ค่ะ เอาออกมาเอาออกมาตรวจสอบนะฮะเอาออกมาตรวจสอบปรากฏว่ายังไง
งูตัวนี้นะคะความยาวถึงสี่เมตรและลำตัวใหญ่มากคุณดูค่ะ

แล้วมันสู้ดูดูชูคอสู้ใหญ่เลย นะคะ เออ

คือโกแอ๊บอกงูตัวนี้มันก็ดื้อเหมือนกันไม่ยอมให้จับได้ง่ายนะคะ
ชาวบ้านเจ้าของบ้านก็ลุ้นระทึกแต่สุดท้ายนะคะ
ก็ใช้เวลาสิบห้านาทีเท่านั้นจับงูได้เนี่ย
ก็ค่อยล่อให้มันเลื้อยลงไปในถังพลาสติกแบบนี้
แล่ตะ ทำไง เออแล้วทำไงรู้ไหม เอาไปใส่โหลดองยา
อ๋อใช่ทีนี้ล่ะอะไรอะไรครับเนี่ยคุณชิสา
ไปใส่ไม่ได้แล้วมันใหญ่ขนาดนี้มันโอ้โหใส่โหลไม่ได้หรอก

เออใส่รัง โอ้ถ้าใส่โหลโหลแตก
เออโหลแตกนะคะเราไม่ได้ไปดองยานะแหมเอาไปใส่กล่องพลาสติก
แบบนี้แล้วไปปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้ว
ก็เลยเดินไปถามเจ้าของบ้าน
ว่าตกลงบ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
ที่กู้ภัยมาน่ะ ก่อนจาก ขอทราบเลขที่บ้าน
ซึ่งเราได้บอกไปแล้วเมื่อตอนต้นข่าว
เอามัวแต่นึกอยู่ว่าช่วยตาช่วยทีตา
ซึ่งคุณผู้ชมน่ารักมากมาคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กไลฟ์

ดิฉันชอบมากช่วยตาพี่น้องเฮ้อ

ใช่ไหมมีมากมายหลายภาษาเดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านในนั้นแต่